ที่จังหวัดบุรีรำหนุ่มวัยสามสิบห้าปีเนี่ย

แต่ปรากฏว่ากิ่งไม้มันไปพาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง

ผู้เป็นแม่บอกแบบนี้เลยบอกว่า
มันไม่ใช่หน้าที่ของลูกที่จะต้องไปตัดกิ่งไม้
แต่ว่าเจ้านายดันใช้งานผิดประเภท
ทำให้ลูกชายของเธอเสียชีวิตนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเลย
ไปตัดไฟก่อนและถึงจะปีนขึ้นไปกู้ศพได้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนหน้าฟาร์มไก่
ในพื้นที่บ้านโนนกลางหมู่สี่ตำบลบ้านแพร
ที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรำ
ตำรวจสพคูเมืองได้รับแจ้งว่ามีคนถูกไฟฟ้าแรงสูง
เสียชีวิตคาต้นไม้นี้เลยนะครับ
ซึ่งต้นไม้ก็สูงห้าเมตรศพก็อยู่บนต้นไม้นั้น
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าตัดไฟแล้ว
ก็ต้องมีการกู้ศพของนายประกิจ
แต่งตั้งรำหรือว่าต้อยอายุ สามสิบห้า ปีลงมาที่พื้นนะครับ
นำศพมาตรวจสอบในเบื้องต้นก็พบบริเวณหน้าอกเนี่ยมีรอยไหม้เกรียมนะครับ
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากกิ่งไม้ของต้นมะกอกต้นใหญ่นี้
มันไปพาดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
และผู้เสียชีวิตนะฮะปีนขึ้นไปตัด
ทำให้กิ่งไม้มันล้มไปโดนกับสายไฟฟ้า
และเกิดการช็อตจนช็อตตัวเขาเสียชีวิตนะครับ

เพราะว่าแม่เขาบอกว่าเรื่องนี้ ผิดที่นายจ้างผิดที่เจ้านาย
คือลูกชายของเธอนะฮะถูกว่าจ้างจากเจ้าของฟาร์มไก่
ให้มาเชื่อมเหล็กในฟาร์มไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการไปตัดต้นไม้เลย
แต่ทีนี้เจ้าของฟาร์มไก่คงใช้งานนอกเหนือจากหน้าที่
ก็เลยให้ไปตัดกิ่งไม้ซึ่งแม่บอกว่าการทำแบบนี้
เจ้านายต้องออกมารับผิดชอบเพราะว่าถือว่าทำเกินกว่าเหตุ
ใช้เกินหน้าที่ก่อนหน้านี้การไฟฟ้าเนี่ย
เขาจะมีหน้าที่ในการเข้ามาตัดแต่งกิ่งไม้อยู่แล้ว
แต่เจ้าของฟาร์มไม่อนุญาตให้การไฟฟ้าเข้ามา
และดันใช้ลูกชายของเธอในการทำงานนะครับ
ระวัง ไฟฟ้าเขาก็มาดูเขาก็บอกว่า บนาให้ขึ้น ก็อยากฝากบอกให้เขามารับผิดชอบนำมันแล้ว ในฐานะที่เป็นนายจ้าง รู้สึกเสียใจไหมครับ จ้ะ มันก็ วันนาจะเกิดขึ้นเนาะ
เธอบอกว่าลูกชายเธอเจ้านายใช้ก็ต้องทำทุกอย่างเลยฮะ
แต่ดันมีงานอันตรายที่ใช้งานแบบนี้นะครับ
ขณะที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตคือนางอัชราเพ็งเที่ยงนะครับ
ก็ร่ำไห้แล้วก็เปิดเผยกับนักข่าวบอกว่าอยู่กินกันมากว่าสิบปี
จริงอยากจะมีลูกด้วยกันแต่ยังไม่พร้อมนะฮะ
แต่ว่ามีแผนไว้แบบนี้มีแผนการไว้แบบนี้
ว่าถ้าสถานการณ์ขี้คลายลงจะมีลูกด้วยกัน
ทางครอบครัวได้ประกอบพิธีสวดพระพิธรรมศพที่บ้าน
ก่อนจะนำไปชาปนกิจศพที่วัดต่อไปนะครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ